บางสะพานเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้
ผุดโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อโรงพยาบาลบางสะพานขึ้นมา
ผ่านไปหนึ่งปีค่ะคุณผู้ชมเรามาดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
กับโรงพยาบาลบางสะพานในตอนนี้กัน
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานี่ค่ะ
บุกลงพื้นที่ไปสำรวจโรงพยาบาลบางสะพานค่ะ
แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางทีมแพทย์
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ
ทราบว่าทางโรงพยาบาลได้สั่งซื้ออุปกรณ์ที่ทันสมัยมาหลายชิ้นค่ะ
ที่เหมาะสมกับคนไข้ที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายร่างกายได้นะคะ
มีเครื่องอันตราซาวค่ะสำหรับอวัยวะภายในที่มีประสิทธิภาพสูงสุด
รวมไปถึงเตียงพักผู้ป่วยไฟฟ้าเครื่องช่วยหายใจ
ตู้อบเด็กทารกและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอีกมากมาย
ซึ่งบางส่วนนะคะยังกระจายไปสู่โรงพยาบาลอื่นในพื้นที่อีกด้วย
สำหรับอาคารก่อสร้างภายในโรงพยาบาลก็มีหลายจุดด้วยกัน
อย่างเช่นอาคารคลังพัสดุสำหรับจัดเก็บวัสดุสำนักงานค่ะ
วัสดุการแพทย์และคลังยา
โรงงานขาเทียมอาคารแพทย์แผนไทย
และกำลังก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกจำนวน ห้า ชั้น
เรียกว่าจะย้ายจากจุดเดิมเข้าไปในอาคารใหม่นี้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชม
ทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่จะได้เงินจากโครงการเก้าคนละเก้าเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าจากการนำร่องของโครงการนี้แหละ
ทำให้มีหน่วยงานรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนสมทบทุนเพิ่มเป็นจำนวนมาก
ทำให้เงินบริจาคของโครงการยังคงเหลืออยู่ในบัญชีของโรงพยาบาล
เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนั่นเองค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน
ก็เป็นที่รู้จักแล้วก็มันก็มีกำลังใจ
ลังใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับเปลี่ยนแปลงมีกำลังใจ
ขึ้นจริงๆเพราะว่าเหมือนทุกคนให้ให้การช่วยเหลือให้ความสำคัญผมก็มีเครื่องมือที่ใช้สำหรับรักษาคนไข้ได้เต็มที่
เพิ่มมากขึ้นมันก็เป็นกำลังใจในการทำงาน
และสำหรับใครที่กังวลนะคะว่าการปรับปรุงการบริการต่างดีขึ้นแล้ว
แต่ที่ตั้งของโรงพยาบาลอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ย
บางสะพานถือว่าเป็นจุดที่เกิดน้ำท่วมบ่อยมากนะคะ
จะทำให้โรงพยาบาลได้รับความเสียหายไม่จบไม่สิ้นหรือเปล่า
ทางทีมแพทย์ก็ได้บอกผ่านทีมข่าวของเรามาว่า
ได้มีมาตรการเพื่อป้องกันเอาไว้ด้วยแล้วนะคะ
อย่างเช่นการทำรั้วโรงพยาบาลให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ยกพื้นอาคารต่างให้สูงขึ้น
ปรับปรุงระบบการสูบน้ำระบบระบายน้ำให้ดีมากขึ้นอีกด้วย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับประชาชน
ที่เข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลบางสะพานแห่งนี้

เสียงส่วนใหญ่ค่ะบอกว่าได้รับการบริการที่เปลี่ยนไปจากเดิม

แล้วก็รู้สึกมั่นใจในการที่จะเดินทางมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าจากจุดเริ่มต้นเล็กของโครงการเนี่ยนะคะ
ทำให้มันสามารถแพร่ขยายออกไปได้เป็นวงกว้างขนาดนี้เลยนะคะ